สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยังต้องโฟกัสการเมืองต่อ
หลังจากพักอนาคตใหม่ถูกยุบ
ประเด็นก็คือว่า สสที่เหลืออยู่หกสิบห้าคน
จะเอายังไง ถ้าจำได้วันแรก
คุณธนทรบอกว่าหกสิบห้าคนนี้ไปไหนไปกัน
จะไม่แตกแถวจะไปอยู่พักที่เรียกว่า

แล้วก็เอาพักคนของอนาคตใหม่ไปอยู่ที่นั่น
ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ
ถือทงต่อแต่ว่าไปไปมามา
ข้ามวันข้ามคืนไปแค่วันเดียวสองวันเท่านั้น
ครับ กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาแล้วเช้าวันนี้ว่า

เหลือไม่ถึงสี่สิบคน
ที่จะตามพิชาไปอยู่รังใหม่

เพราะว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจ
มีรายงานข่าวจากภักดิ์ภูมิใจไทยครับ
ว่าอดีตสส อนาคตใหม่เก้าคน

เข้าไปสังกัดพรรคภูมิใจไทย

แล้วก็จะมีอีกอย่างน้อยหกคน

ถ้าเป็นอย่างนี้สอสอที่เคยสังกัดพักอนาคตใหม่
จะเหลือไม่ถึงสี่สิบคน
ที่จะย้ายไปอยู่พักใหม่
ที่คุณพิธาลิ้มเจริญรัฐ

ทีนี้รายงานข่าวเขาบอกว่า
สอสออย่างน้อยสิบห้าคนกำลังเจรจา
เพื่อเข้าสังกัดพักอื่นในซีกรัฐบาลอีก

จะได้รับการรับรองจากกรกต.
เพื่อแจ้งให้ที่ประชุมสภารับทราบ

ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาที่จะถึงนี้

อ้าวทีนี้ ข่าวอีกด้านหนึ่งนี่

ที่สภา สสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่คนหนึ่ง
ชื่อเบนจาแสงจันทร์
ลงว่าหลังจาก พักถูกยุบเนี่ย
ทำให้พวกเรามีค่าตัวสูง
แล้วก็เปิดตลาดซื้อขายกันอย่าง
เสรี ไม่ว่าที่จอดรถ
ก็เจรจากันในห้องน้ำห้องอาหาร
เดินเข้ามาติดต่ออย่างเจรจาอย่างไม่เกรงใจอะไรกัน
ยืนยันว่ากลุ่มพวกเราที่เหลือ
เอาเงินมาจ่ายกี่หมื่นล้านก็ไม่ไป
เรามีอุดมการเราเป็นสอสอหน้าใหม่
เจอเข้าไปเรื่องนี้หมดศรัทธาเลยครับ
แล้วทีนี้ก็พูดถึงเรื่องคลิปเสียง
ที่ว่ามีการเจรจาเนี่ยมีการบันทึกเป็นคลิปเสียงไว้ด้วย
เป็นคลิปเสียงประมาณสามนาทีของชายคนหนึ่ง
โทรเข้ามาติดต่อเจรจาซื้อตัว
ให้พาเพื่อนสส รวมกลุ่มแล้วจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีนี่
จากนั้นก็ได้เปิดคลิปเสียงให้สื่อมวลชนฟัง
นายพิจารณ์ชวพัฒนาวงศ์สสบัญชีรายชื่อบอกว่า
ฟังคลิปนี้น่าจะรู้ว่าเป็นแกนนำจากพรรคจัดตั้งรัฐบาล นี่ท่านดูตัวเลขตรงนี้นะ
ตัวเลขที่ซื้อตัวที่ได้ยินมา คือ ยี่สิบสาม ล้านบาทต่อคนครับ
โอ้โหท่านฟังแล้วรู้สึกยังไงครับเนี่ย คือคอการเมืองรุ่นเก่าเนี่ย
เขามองเรื่องนี้ก็ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา มันเป็นเรื่องธรรมดามีมานานแล้ว
เวลาเขาเปิดตลาดนัดวัวควายเนี่ย วัวควายที่ก่อนจะถูกเชื่อดเนี่ย
เขาก็ซื้อตัว เพื่อเอาไปทำบุญไปเลี้ยงต่อ นั่นตลาดนัดวัวควาย
นี่ตลาดสอสอ ตลาดสอสอกับตลาดนัดวัวควายไม่เหมือนกันครับ
เพราะวัวควายเนี่ยเขาถ่ายตัวเพื่อเอาไม่ให้ถูกฆ่า
แต่สอสอนี่เขาซื้อตัวไปขุนไปเลี้ยง ไปให้การดูแล
แล้วก็มีหน้าที่ก็แลกกันก็คือว่า ไปโหวตไปลงคะแนนให้เจ้าของข้อ
เขาให้ลงคะแนนไปทางไหนก็ต้องลงคะแนนไปทางนั้น
แล้วก็มีการเจรจาเจ้าของคอกก็จะไปเจรจากับแกนนำรัฐบาลว่านี่ขณะนี้
ตัวเลขสสในพรรคผมมันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะ ฉะนั้นถ้าจะเอาไปหารสัดส่วนรัฐมนตรี
พรรคของผมก็ต้องได้รัฐมนตรีเพิ่ม ฉะนั้นถ้าหัวละยี่สิบล้าน
สิบคนก็สองร้อยสามสิบล้าน ได้รัฐมนตรีขึ้นมาอีกสักคนหนึ่ง
และมีผลประโยชน์โน่นเรื่องนั้นเรื่องนี้ตามมาจากการเป็นรัฐมนตรีก็คุ้มครับ
นี่ ตลาดนัดเขาเขาเปิดกันอย่างนี้ ทีนี้
พอสัดส่วนของสส ร่วมรัฐบาลจะเปลี่ยนไปในที่สุดก็จะมีการปรับคอรมอ.
อย่างที่ว่าเนี่ย เมื่อวานนี้คุณปียบุตรแสงกนกกุล
ทวิตข้อความว่ายังไงครับ คุณปิยบุตรบอกว่าผมเป็นสสสมัยแรก
เจอนักการเมืองอาวุโสรุ่นพี่ผมก็ยกมือไหว้ทักทายให้เกียรติเขา
ทั้งพี่หนู อนุทินพี่ศักดิ์สยามพี่สรอัตพี่ชาดาพี่บุญลือ
สัปดาห์ที่แล้วหลายคนจากภูมิใจไทยก็ให้กำลังใจผมเต็มไปหมด
แต่ว่าสุดท้ายก็มาดูดสสอนาคตไปอนาคตใหม่ไป ช่วยกันถามหน่อยครับว่า
เก่งมาจากไหน ได้ไปทีเดียวตั้งเก้าคน แล้วคุณปิยบุตรก็บอกต่อว่าเราจะปล่อยให้การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์
เพื่อดึงสอสอกลายเป็นเรื่องปกติอย่างนี้เหรอครับ
นักการเมืองก็รู้นี่ครับ สื่อก็รู้ ประชาชนก็รู้
แต่ถ้าไม่มีใครทำอะไรได้ล่ะครับ นี่หรือครับคือผลลัพธ์ของการปฏิรูปการเมือง
ในรอบห้าปีที่ผ่านมานี่คือคำถามจากคุณปิยบุตร
ส่วนคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ เมื่อวานนี้ก็โพสต์ข้อความบอก
นี่คือการทำลาย คือการทำลายรัฐสภา
โดยใช้อำนาจเงินเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว นี่คือการกระทำที่ไร้ยางอาย
ที่พร้อมจะทำลายเสียงของประชาชน เพื่อประโยชน์ส่วนตน
ประเด็นก็คือว่าประชาชนฟังเรื่องพวกนี้
แล้วจะยอมรับอยู่ในอาการสงบอย่างนั้น
เหรอครับ ฉะนั้นเรื่องนี้ก็ก็จะเป็นเรื่องให้ต้องตั้งคำถาม
กันต่อไปว่าสุดท้ายขึ้นมา และพอเรื่องนี้เกิดขึ้น
ถามว่า ทั้งหมดเนี่ย ผิดกฎหมายไหมครับ ผิดครับ
กฎหมายที่ว่านี้คือพรปพักการเมืองมาตราสามสิบ

พักการเมืองหรือผู้ใดให้เสนอให้
หรือสัญญาว่าจะให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
ไม่ว่าโดยทางตรงหรือทางอ้อม เพื่อจูงใจให้บุคคลหนึ่ง
บุคคลใดสมัครเข้าเป็นสมาชิก ทั้งนี้เว้นแต่สิทธิหรือประโยชน์
ซึ่งบุคคลจะพึงได้รับในฐานะสมาชิก นี่ไงครับ
ประเด็นก็คือว่า กฎหมายเขียนไว้อย่างนี้ เอาเข้าจริงๆลงโทษใครไม่ได้หรอกครับ
เพราะว่าเงินที่ก็จะซื้อตัวขายตัวกันสมมุติหัวละยี่สิบสามล้านเนี่ย
เขามีวิธีการจ่ายเงินกันตามแบบฉบับของเขานั่นแหละ
คือไม่มีหลักฐาน ไม่มีหลักฐานรู้กัน
แล้วกฎหมายจะไปเอาผิดยังไงได้
เอาดู เพื่อให้ ชัดเจนก็ดูซะหน่อยว่า

สสอนาคตใหม่เก้าคน
ที่มีข่าวชัดเจนแล้วว่าจะไปอยู่กับพักภูมิใจไทย

หนึ่งนายโชธพิพัฒน์เตชะโสพลมณี
นี่เป็นสสเขตกอทมเขตยี่สิบสามจอมทองธนบุรี
สองร้อยตรีมณฑลโพคาย

เขตสองก็อยู่นี่สวนหลวงประเวทเนี่ย
สามนายสมเกียจถนอมสินนี่ก็เป็นสส
คนที่สี่ก็เป็นสสเขต
คนที่ห้านายเอกการ ชื่อทรงธรรม
คนที่หกนายอนาวินรัตนสถาพรสสปทุมธานีเขตสาม
คนที่เจ็ดนายกิตติชัยเรืองสวัสดิ์สสฉะเชิงเทราเขตหนึ่ง
แล้วคนที่แปดกับคนที่เก้า เป็นสอสอบัญชีรายชื่อ
คือวิรัตพันธุมผลและสำลีรักสุธี
ทั้งหมดนี้เก้าคน เป็นด่านแรก นำทัพไปก่อน
และเห็นว่าอีกหกคนจะตามไป
ส่วนที่ว่าอีกสิบห้าคนจะไปอยู่พักอื่นที่ไหนยังไง
ก็ต้องตามไป นี่คือ ตลาดนัดสสล่าสุดครับ
ท่านติดตามเรื่องนี้แล้วท่านจะห่อเหี่ยวหดหูใจแค่ไหน ท่านคิดยังไง
นี่คือผลพวงจากที่เราพยายามปฏิรูปการเมืองกันมา
ผลพวงของการร่างรัฐมนูล
ที่ทำลายความเข้มแข็งของพักการเมือง

ก็เกิดภาวะอย่างนี้ขึ้น
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้เมืองไทย